ผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ
หนึ่งในนั้นก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับสิบเจ็ดคน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเองเป็นสมาชิกกลุ่มคนที่มีอุดมการทางการเมือง
คือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลต้องการจะต่อต้านรัฐบาล
ในวันนี้เองนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองนั้นก็ออกมากำชับ
ชัดเจนว่าเบื้องต้นณขณะนี้เอง
ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดได้แน่นอนว่า สิบเจ็ด คน
ที่ถูกควบคุมตัวมาซึ่งเป็นสมาชิกของนปปนั้น
เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่ภาคใต้
นอกจากนี้ครับวันนี้เองทหารก็นำตัว สิบห้า คน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุมตัวมาสิบเจ็ดปล่อยออกไปสอง
เหลือ สิบห้า นำตัว สิบห้า คนนี้ไปส่งให้กับตำรวจกองปราบแล้วนะครับ
ทหารจากมณฑลทหารราบที่ สิบเอ็ด คุมตัวผู้ต้องหา สิบห้า คน
ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มพักแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือนปป.
ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปราม

ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคศกรณีการชุมนุมเกิน ห้า คน

พร้อมทั้งนำตัวเข้าตรวจร่างกายกับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตามขั้นตอนด้วย
โดยพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชครับผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรม
สำนักงานกองบังคับการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนที่ถูกออกหมายจับ
ทหารเนี่ยเข้าควบคุมตัวหลังเกิดเหตุระเบิดและเหตุวินาศกรรม
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
หลังการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดร่วมกันตั้งกลุ่มพรรคนปปขึ้นมา
และจัดประชุมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี และพัทลุง
ซึ่งกลุ่มพรรคนปป ถามว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องไหมกับนปช.
สืบสาวเราเรื่องไปแล้วก็พบว่ากลุ่มพรรคนปปนะครับแยกตัวออกมาจากกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านพระเด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวลักษณะพักคอมมิวนิสต์
ต่อต้านการทำงานของรัฐบาลทหาร
จึงเข้ามีการปิดล้อมจับกลุ่ม
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรมครับ
ทหารเข้าไปจับกลุ่มก่อนนะครับแล้วนำมาส่งต่อให้กับตำรวจกองปราบ

อุดมการทางการเมืองการเคลื่อนไหวเองแนวทางการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย

นปชคือมีความเข้มข้นกว่าค่อนไปทางพรรคคอมมิวนิสต์เลยนะครับ
หลังการสอบสวนแล้วเสร็จพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ก็ควบคุมตัวทั้ง สิบห้า คนไปฝากขังต่อศาลทหารกรุงเทพมหานคร
ครั้งแรก สิบสอง วันครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม
โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวระหว่างการต่อสู้คดี
เนื่องจากการสอบสวนนั้นยังไม่แล้วเสร็จและคดีนั้นมีอัตราโทษสูงครับ
โดยสารพิจารณาและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน
จึงอนุญาตฝากขังได้ตามคำร้อง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ไปควบคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ในฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันบ้างครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนที่ถูกสารออกหมายจับ
เป็นเรื่องของแนวคิดต่อต้านการเมืองนะครับ
ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาโดยตลอด
รวมทั้งในช่วงการออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูลในช่วงที่ผ่านมาด้วย
ยืนยันว่าไม่มีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิด
และวินาศกรรมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้

ผบตรก็ออกมาย้ำแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเหตุระเบิด
แต่เกี่ยวเรื่องของการเมืองนะฮะ ค่ะ